วันนี้พาไปกินก๋วยเตี๋ยวกันบ้างดีกว่าค่ะ
บ่ายแบบนี้นะคะใครยังคิดเมนูไม่ออกไปที่ร้านของพี่เจี๊ยบเลยค่ะ
ต้องบอกว่าพิเศษสุดค่ะเมื่อวานนี้นะคะบันเทิงไทยรัฐได้ไปบุกร้านของพี่เจี๊ยบเชิญยิ้มนะคะ
ตลกชื่อดังนะคะชื่อร้านเนี่ยค่ะเตี๋ยวเต็มตีน
ดังมากในโลกโซเชียลนะคะแล้วก็มีดาราชาวบ้านแห่ไปกินทั่วสารทิศเลยค่ะ
อันนี้คือพี่เจี๊ยบบอกว่าเมื่อวานคนน้อยแล้ว

เพราะว่าเมนูชูรสชูโรงของพี่เจี๊ยบก็คือตีนไก่คุณผู้ชม

พอเอาเข้าปากเนี่ยเขาเคี้ยวนุ่มอร่อยมาก
คืออันนี้คือแบบว่าแกเอามาให้แบบลองทานดู
คือเนื้อนี่ร่อนออกมาจากกระดูกเลยนะ

แล้วเมื่อวานนะคะโชคดีมากที่เราได้เจอพี่เจี๊ยบนะคะ

พี่เจี๊ยบก็เลยขอโชว์ลีลาลวกเส้นก๋วยเตี๋ยวนี่แหละค่ะ

ให้รู้ว่านี่แหละคืออาชีพในฝันของตลกชื่อดัง
เจี๊ยบเชิญยิ้มไปชมภาพนี้หน่อยค่ะ พี่ชอบนะจริงๆแล้วความใฝ่ฝันของพี่อะพี่อยากจะมีร้านก๋วยเตี๋ยวตั้งนานแล้ว จริงพี่เป็นคนเด็กเด็กเด็กต่างจังหวัดพี่คิดว่าไอ้ร้านก๋วยเตี๋ยว จริงปะเนี่ย
โคตรเท่หรูมากมันเป็นร้านของคนรวยเขาจะต้องมีฐานะแน่คนขายก๋วยเตี๋ยวพี่ก็อยากเป็นอยากลวกวิธีการลวกวิธีการใส่น้ำซุปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เลยกลายมาเป็นสูตรของเรา คุณผู้ชมแล้วต้องบอกว่าร้านเตี๋ยวเต็ม ตีนนะคะน่ากิน

ก็ยังมีหม้อไฟตีมรสแซ่บนะคะ

คือตากฝนกินก็แบบสู้ตายมากนะคะ
บอกเลยว่าเลิศมากจริงนะคะ

โควิดไม่ไหวคือเปิดก่อนหน้านี้มาสองปีแล้วนะคะ
แล้วก็ปรากฏว่านะคะไอ้ที่อยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยมันไฟไหม้ด้วย
ก็เลยปรึกษากับภรรยาพี่แหม่มนะคะ

อันนี้อันนี้ นะคะ นี่คนนี้คนนี้พี่แหม่ม ตัวจริงนี่ตัวจริง

เพิ่งทำบุญร้านไปนะคะเมื่อเดือนก่อนค่ะ

วันหนึ่งเนี่ยลูกค้าตกประมาณ สามพัน กว่าคนคุณผู้ชม

ขายจาก ยี่สิบ กิโลต่อวัน

เห็นแบบนี้นะคะพี่เจี๊ยบก็เลย

เตี๋ยวเต็มตีนอยู่คลองสี่ธัญบุรี
ซอยโรงเรียนสวนกุหลาบเข้าจากปากซอยนะคะ
กิโลครึ่งก็เจอร้านทางซ้ายมือเลยค่ะ อืม
เตี๋ยวเต็มตีนนะฮะก็เน้นตีนไก่อย่างเดียว

ตีนไก่ฮะกับกับน้ำซุปนั่นเองนะฮะซึ่งน้ำซุป
เป็นของแม่ของแม่แม่แม่จริงเลยนะฮะ
แม่ก็จะทำหัวเชื้อน้ำซุปส่งมาให้

ถ้าเกิดไม่ไม่ไม่มีไฟไหม้ก็จะไม่มีด่าน
มันจะแน่นมากแน่นจนคนอะ

จนมีที่จอดรถเขาข้างทางเขาก็เดินมากัน

เปิดมา เจ็ด เดือนแล้วนะคะ ไปอุดหนุนกันได้ก็ทุกวันเลยตั้งแต่ เก้าโมงเช้าจนถึงประมาณ ห้าโมงเย็น แล้วคนเยอะจริงๆ คุณผู้ชมนะคะ คือคนเนี่ยไม่ได้จะมา อืม
ถ่ายรูปกับพี่เจี๊ยบนะมากินก๋วยเตี๋ยวอย่างเดียว เลย อือ อืม ค่ะ จ้ะค่ะ แสดงว่าอร่อยจริงๆนะเหมือนแบบมีเรื่องความเชื่อนิดนึงด้วยไหมคุณผู้
เห็นบ่อน้ำที่ร้านเขาไหมอันนั้นคือแบบบ่อเก็บเงินเก็บทองเขาเลยนะ

ข้ามผมเนี่ยบ่อนี้มีพญานาคอยู่ตรงนั้น

สาะหากินกันอยู่ดีคุณผู้ชมค่ะ